มาเขาเรียกอะไรสวดมนต์นะขอพรเพื่อให้ค้าขายร่ำรวย
เพื่อให้ปลดหนี้ได้เพื่อให้มีที่พึ่งทางใจ
ใครอยากจะที่พึ่งทางใจแบบนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
ใครอยากหมดหนี้ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แม้ใครๆก็ไม่อยากเป็นหนี้มีเงินทองใช้ร่ำรวยใช่ไหมล่ะคะ
จากจะต้องทำมาหากินกันแล้วอีกหนึ่งเคล็ดลับประทับใจ
ก็คงต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พึ่งทางใจด้วยล่ะค่ะ
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็จะพาไปไหว้ขอพรปลดหนี้กัน
ส่วนจะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย
ไปขอพรปลดหนี้กันที่วัดพนันเชิงวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับหลวงพ่อโตซัมปอกง
หรือพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปปูนปั้นที่ปิดทองปางมารวิชัย
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ตำนานความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรท่านนั้น
มีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพรค้าขาย
ใครกำลังทำอาชีพหรือแม้แต่กำลังประสบปัญหาหนี้สินชีวิตติดลบ
พบแต่ความทุกข์ก็มาขอพรกับหลวงพ่อโตได้เลยค่ะ
ลับการขอพรก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
เพียงมาขอพรต่อหน้าองค์หลวงพ่อโตตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น
บอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจน
หลังจากขอพรแล้วก็จะนิยมถวายผ้าห่มหลวงพ่อโตเพื่อให้พรได้สมหวังดังใจนั่นเองค่ะ
ไปกันต่ออีกหนึ่งวัดที่โด่งดังกับหลวงพ่อปลดหนี้วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวายโย
ที่ชาวบ้านเรียกกันจนติดปากที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
หลวงพ่อปลดหนี้พระพุทธรูปปางชนะมารหรือปางมารวิชัย
ตั้งอยู่ภายในวิหารหลวงพ่อปลดหนี้ซึ่งมีความเชื่อกันว่า
หากใครมาขอพรเรื่องที่เกี่ยวกับการปลดหนี้สินโชคลาภ
หรือการทำมาค้าขายก็จะสมหวังดังปรารถนาค่ะ
ชื่อเสียงของหลวงพ่อปลดหนี้นั้นโด่งดังมาจากผู้ที่เคยมาเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
แล้วก็ได้รางวัลถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลไปกว่า สิบสอง ล้านบาท
หาโชคสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จนทำให้ผู้คนต่างพากันมุ่งหน้าเข้ามาเพื่อขอพรปลดหนี้กันอย่างมากมายไม่

ภายในวัดก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นอีกมากมายอย่างเช่น
พระมหาธาตุเจดีที่ตั้งอยู่โดดเด่นสวยงาม
มีความสูงประมาณ สามสิบเก้า เมตร
ส่วนภายในองค์เจดีก็ยังมีเสาแกนกลาง
ประดิษฐานพระพุทธรูปปางยืนห้าองค์

งานนี้ไปทีเดียวได้หลายต่อทั้งขอพรขอทรัพย์
ที่สำคัญใจร่มเย็นเป็นสุขด้วยล่ะค่ะ สาธุ ใครสบายใจไปไหว้แล้วทำให้มีกำลังใจไปสู้ต่อก็ไปกันตาม